คือเธอบอกว่าขับรถไปตามถนนแล้วก็เจอเหมือนกับคนที่อยู่ข้างทาง
เขาส่องไฟฉายเหมือนจะขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ผู้หญิงที่อยู่ข้างทางอยู่พร้อมกับเด็กตัวเล็กเลย
น่าจะเป็นลูกแต่อาการของผู้เป็นแม่เนี่ยดูแบบพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขนาดคนที่ไปเห็นเนี่ยนะพยายามจะเสนอความช่วยเหลือแล้ว
แต่เอ๊ะทำไมแม่ลูกก็ดูไม่ต้องการความช่วยเหลือนั้น

แล้วทำไมมาส่องไฟอย่างนี้คะ

ไม่คือคือไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม

นึกว่ารถนึกว่ารถเสียไม่จะช่วย
ไม่มีอะไรให้ช่วยใช่ไหม ไม่ ขอบคุณ ค่ะ

ค่ะ คือเขา เป็นห่วงห่วงเด็ก อ่า ค่ะ ใช่

เห็น เห็นน้องนั่งรออยู่

นั่งรอความหวัง จากธรรมชาติ

ให้น้องนอนไหม ไม่เป็นไร ไปเลย

โอเคค่ะแล้วแล้ว

เลยค่ะยันเช้าเลยค่ะ เอาแล้วตัวเองไม่พาลูกไปนอนเหรอ แล้วตัวเองไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวหรอก เออดู

ใช่คือส่องไฟเหมือนจะขอความช่วยเหลือ
แต่พอไปถามเธอก็บอกว่าตำรวจส่งมา
ถามว่านั่งรออยู่นั่งรอความหวัง

ตัวคนที่ไปพบเจอเหตุการณ์เขาสงสารเด็ก
ใช่ค่ะเพราะมีเด็กตัวเล็กอยู่ด้วย
กลางค่ำกลางคืนมาอยู่ริมทางกับผู้หญิงแบบนี้
แล้วไม่รู้ว่าลูกแม่ลูกกันหรือเปล่า
คือเธอโพสต์ข้อความคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ
โพสต์ข้อความบอกว่าช่วยกันแชร์หน่อยค่ะ
ลูกใครหลานใครเป็นห่วงเด็กมากยังเล็กอยู่เลย

จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือถนนเส้นท่าพลไปหล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์
จากคลิปเนี่ยนะคนโพสต์เขาก็พยายามจะสอบถาม
ผู้หญิงที่อยู่ข้างทางแล้วก็ส่องไฟนั่นแหละ
ว่าต้องการให้ช่วยอะไรไหมจะให้พาเด็กกลับบ้านไหม
แต่ว่าฝ่ายนั้นเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แล้วพูดจาเหมือนกับไม่ค่อยรู้เรื่อง
พอบอกว่าจะอยู่แบบนี้ถึงเช้า
คนที่ผ่านไปพบเจอแบบนี้ก็เป็นห่วงเด็กสิคะ
ทีนี้ถามว่าทำยังไงคนที่ไปเห็นเหตุการณ์
พยายามแล้วที่จะช่วยแต่มันทำอะไรไม่ได้
เธอก็เลยต้องขับรถต่อไป
แต่เธอก็ตัดสินใจนะโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
แล้วก็มีการโพสต์เนี่ยค่ะลงบนเฟซบุ๊ก

มีแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้โพสต์ด้วยนะ
บอกว่าตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วซึ่งตำรวจมารับตัว

จากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันนะคะ
ว่าผู้หญิงที่ส่องไฟริมถนนกับเด็กเป็นแม่ลูกกัน
แต่สาเหตุเนี่ยอาจจะมีอาการมึนเมาเลยมานั่งอยู่ริมถนนแบบนี้นะคะครับ